ก็เลยขอจ่อไมค์ถามรัวๆหน่อยว่าเออตกลงเนี่ยเขาทะเลาะกันจริงหรือเปล่าไอ้แกงลงแกงเลียงเนี่ยมันจริงไหมมะตูมก็บ่ายเบี่ยงค่ะบอกว่าเอาจริงเขาก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดอะไรนะไปถามดีเจต้นหอมเถอะแต่ส่วนตัวมะตูมเองเชื่อนะคะว่าคู่นี้เขาไม่ได้ทะเลาะกันค่ะ Detail ตูมไม่รู้จริงๆนะตูมไม่รู้เพราะว่าตูมไม่ได้อยู่ในรายการนั้นด้วยข่าวว่าพี่หอมเขาก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหากันหนูเล็กเขาก็บอกว่าเขาออกไปเพราะลูก
พูดกันหรือเตือนกันเราไม่ได้อยู่ไงเราก็เลยไม่กล้าพูดตูมไม่อยากจะแบบไปพาดพิง

เพราะมะตูมไม่ได้กินแกงเลียงวันนั้นมะตูมกินแกงต้ม

สรุปก็โบ้ยไปถามพี่ต้นหอมนะ
เดี๋ยวถ้าเจอพี่ต้นหอมคงต้องถามเลยว่าตกลงเนี่ยได้กินแกงเลียงหรือเปล่า
แต่ว่ามีคอมเมนต์ค่ะโอ้โหเดือดอยู่เหมือนกันนะคะ
หลังจากที่ข่าวนี้แพร่ออกไปมีชาวเน็ตท่านหนึ่ง
น่าจะรู้แหละคือใคร
ปากปากสุนัขปากปีจอเออดิฉันเกือบเบรกตัวเองไม่ได้

แล้วก็พี่ต้นหอมก็เลยตอบคอมเมนต์ชาวเน็ตคนนั้นเลย
จะเลยบอกว่าดิฉันไม่ได้ปากปีจอค่ะ
จริงแล้วดิฉันเยี่ยมกว่านั้นเยอะ

แรงแซงทุกทางโค้งจริงนะคะสำหรับพี่ต้นหอมนะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องนี้ให้เวลากันหน่อย
แล้วเดี๋ยวถ้าเจอพี่ต้นหอมเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังกันอีก